ก็ตามให้นะคะเหตุการณ์ที่จังหวัดตรังที่มีผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตปริศนา
ถูกพบศพอยู่ที่บ้านนี่แหละเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงแล้วก็มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ
ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า
แต่ไปมามันไม่น่าจะใช่อาจจะเป็นลักษณะของการร่วงตกลงมาจากหน้าต่าง
แล้วหัวกระแทกพื้นแล้วเสียชีวิตอยู่ตรงพื้นแบบนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจสภห้วยยอดได้รับแจ้งนะคะ
ว่านายวิชันยอดยิ่งหรือนายใหญ่อายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านป่ายางเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งสี่หกนะคะอยู่ที่ห้วยยอดจังหวัดตรัง
ที่พื้นกระเบื้องหน้าบ้านนะคะพบร่างนายวิชาญ
ไม่ได้มีบาดแผลตามตัวอะไรแต่ที่ศีรษะมีรอยช้ำ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ทีนี้ค่ะหลักฐานสำคัญคือหน้าต่างของบ้านนะคะ
หน้าต่างชั้นสองอยู่เหนือหลังคาโรงจอดรถข้างบ้าน
มันเปิดอยู่ราวผ้าม่านที่ติดกับหน้าต่างด้านใน
หักแล้วหลุดลงมา หลังคากระเบื้องโรงจอดรถข้างบ้าน
แตกร่วงลงมาที่พื้นสองแผ่นครับเนี่ยแหละค่ะ
คาดว่าตรงนี้น่าจะตกลงมานะคะ
นายชูโชธยอดยิ่งอายุหกสิบสี่พี่ชายของผู้ตายพบศพคนแรก
เอาปลากัดไปให้หลานแต่เจอน้องชายนอนเป็นศพไปแล้วอะค่ะ
อยู่ที่พื้นโรงจอดรถก็ยกตัวไปนอนบนพื้นหน้าบ้าน
ช่วงเกิดเหตุภรรยาของผู้ตายไม่ได้อยู่บ้านนะคะไปเฝ้าแม่ที่ป่วย
อยู่ที่หัดใหญ่สงขลาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะคะ
ก็ยืนยันว่าน้องชายไม่มีศัตรูแล้วก็ไม่เคยขัดแย้งอะไรกับใคร
คาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะเปิดหน้าต่างชั้นสอง
โน้มตัวมาตรวจดูสายไฟเพราะว่าไฟในบ้านดับ
เอามือซ้ายจับไว้ที่ราวผ้าม่าน อาจจะทำให้ราวผ้าม่านอะ
มันหักแล้วก็พลาดตกลงมาบนกระเบื้องหลังคา
แล้วก็ตกลงมากระแทกพื้น สูงประมาณสักสามเมตรได้อะค่ะ
หรือถ้าเป็นสาเหตุอื่นเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจเป็นคนตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แต่เบื้องต้นคาดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นตัวแกล้งเลยตอนต้นเยอะ แกล้งไม่แล้ว คุณลุงคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ยังไงคะน่าจะร่วงลงมายังไง ผมก็ไม่รู้ ว่าปลื้อนี่เพราะว่ามัน มันเพราะว่าปลาบนูก็มัน
มันมีโรงรอยไร ถ้าว่ามีทุกทำไรทำไรก็บีบตรงร่างกายทำตัวทำไรมันต้อง ปวดเจ็บมั้ง

ได้มั้ง นี่ ว่า
น้องไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้
ว่าแกจะจากพวกเราไปเร็วแบบนี้
เพราะเมื่อวานแกยังไปแจกของ อยู่เลยค่ะ
คือแกเป็นคนทำงานเก่งทำงานทุกวัน
น้องไม่มีวันไหนที่ไม่ทำงาน
โครงการอะไรมาจะได้มาหมู่แปดหมดเลย
ทุกโรงคานอะไรจะได้มา
เกือบทุกโครงการเพราะแกเป็นคนทำงานเก่งพัฒนาหมู่บ้าน ไอ้ไฟยันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วมีตัวตัดอัตโนมัติไม่มีพร้อมเซฟตี้กัดไม่มีพร้อมเพิ่มขึ้นเลยแล้วไม่ได้ลงอะไรสักตัวนะ ไอ้ไอ้ที่แกว่าไฟดับดับนี่กันนะว่าจะใส่เบนรั่วมัน อันนี้ที่ลูกแมวเล่งเดียวนมโตเล่งเดียว แต่ว่าไอ้ที่ใส่หรือไอ้ชอดแกนไม่ชอด ผมรู้เลยแล้วเดี๋ยวไอ้ใส่เบนแต่ว่า
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างของผู้ใหญ่วิชาญไปผ่าพิสูจน์นะคะ
ภรรยาของผู้ใหญ่ก็มาที่บ้านเมื่อช่วงเย็นมาคุยกับญาติญาติ

ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินที่หัดใหญ่สงขลานะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนค่ะ